วันนี้วันสิ้นปีสามร้อยหกสิบห้าวันที่ผ่านมา
ใครที่พยายามปั๊มแล้วปั๊มอีกหมายถึงปั๊มลูก
ยังไม่ติดสักทียังไม่ได้สักที
ลองมาที่นี่ดีไหมคะเผื่อจะได้กับเขาบ้าง
เพราะเขาบอกว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นักแล
ที่นี่ที่ไหนคือที่วัดช้างคำค่ะ
ที่อำเภอสารพีนะคะคุณผู้ชมจังหวัดเชียงใหม่
คือจะบอกว่าจุดนี้เป็นพื้นที่เมืองเก่าเวียงกุมกาม
จมหายไปกับแม่น้ำปิงสักประมาณเจ็ดร้อยกว่าปีก่อนนะคะ
และต่อมาค่ะได้มีการบูรณพัฒนาพื้นที่

ซึ่งทางวัดได้สร้างหอพญามังราย
ดิษฐานรูปปั้นพญามังรายมหาราช
ให้ประชาชนนักท่องเที่ยว
ได้มีโอกาสเข้าไปกราบไหว้ขอพร
ส่วนใหญ่มาที่นี่มาขออะไรกัน
ขอเรื่องความรักขอเรื่องการงานและขอลูก
เขาบอกว่าใครที่พยายามแล้วพยายามอีกไม่มีสักที
ขอที่นี่สำเร็จลองดูนะ
เล่าบอกว่าคือในตำนานเวียงกุมกามเนี่ยมีบันทึกว่า
มีการนำดอกกล้วยไม้ฟ้ามุ้ยมาอธิษฐานขอความรักที่วัดธาตุขาว
แล้วก็วัดเจดีเหลี่ยมด้วยดอกกล้วยไม้ฟ้ามุ้ย
จนได้พบรักแล้วก็เป็นพระมเหสีของพระยามังรายในที่สุด
จึงมีการนำตำนานนี้แหละค่ะมาขอพรพญามังรายให้มีโชคเรื่องความรัก
มีโชคเรื่องของการขอลูกมีโชคลาภด้วยการมาขอ
แล้วก็นำดอกกล้วยไม้มาไหว้นะคะผู้ที่สมหวังก็จะนำดอกไม้สีขาว
รูปปั้นช้างรูปปั้นไก่มาถวายพญามังราย
คุณผู้ชมลองดูนะคะไม่เสียหายวันนี้วันสุดท้ายวันสิ้นปีแล้วนะคะ
ก็มีโอกาสก็ลองไปดูนะคะ แล้วถ้าเกิดคนยังไม่มีคู่อะครับ
ยังไม่มีคู่ก็ขอที่นี่ได้ขอความรักขอคู่
พอขอคู่เสร็จปุ๊บไปขอลูกต่อเลยขอลูกต่อ
เอาไป เอาไป มันหันหน้าแรงไปไหม
ปีนี้มันยังไงคุณผู้ชม เออ ทั้งสองคนนั่นแหละค่ะ

เดี๋ยวจับมือกันไปเนอะ เดี๋ยวกลัวผีจะผลักเนอะ
ไม่เอาเนอะนะครับ
ต้องไปแล้วแบบเออคนละคนดีกว่าเนอะ แยกกันไป